ไปเที่ยวกันค่ะจะไปภาคตะวันออกต้องใช้บริการทางด่วนแบบนี้เพราะว่าเขาเปิดให้บริการฟรีแม่ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวนักเดินทางมากๆเลยนะคะ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเหมาะเจาะมากค่ะ
อากาศถือว่าสบายไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนแล้วก็ไม่ฝนด้วย
ตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนเลยแล้วกันนะคะจากภาพถ่ายกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะเห็นว่าบริเวณตอนบนของประเทศไทยเหนือกลางอีสานตะวันออก
ฟ้าโปร่งโล่งสบายไม่มีเมฆปกคลุมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แดดดี
แล้วก็ทำให้อากาศดีขึ้นด้วยไม่หนาวจนเกินไปแต่ขณะที่ภาคใต้ยังคงมีเมฆปกคลุม
มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะคะก็ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็รับมือกันต่อไปค่ะ
ถามว่าอากาศหนาวไปแล้วเหรอคะช่วงนี้ไปพักก่อนค่ะ
พักไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เส้นที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศคือเส้นพันสิบเส้นพันสิบคือเส้นที่บ่งบอกว่าอากาศเนี่ยร้อนชื้น
แปลว่าร้อนอบอ้าวค่ะจะมีอากาศร้อนมาก็จริงแต่มันจะชื้นทำให้เหงื่อออก
ทำให้ไม่สบายตัวเหนอะหนะแบบเนี้ยจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่สิบเจ็ด
จนไปถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะดูเรื่องของลมกันบ้างค่ะ
ลมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือคือพัดมาแต่จะคงทำให้บริเวณภาคใต้แถบจังหวัด
สงขลา นราธิวาสนะคะมีฝนตกแล้วก็มีคลื่นสูงได้ด้วย
ลมไม่แรงมากนะคะพอลมไม่แรงมากอากาศหนักแบบนี้
สิ่งที่ตามมาก็คือฝุ่นควันฝุ่นมลพิษต่างก็แน่นอนล่ะค่ะ
กรุงเทพมหานครเมืองใหญ่รวมถึงปริมณฑลก็อาจจะมีฝุ่นสะสมได้
แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เป็นอันตรายมากนักส่วนใครที่มีปัญหาสุขภาพ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะคะ
สำหรับช่วงนี้ค่ะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าลมแผ่วกลางวันอากาศร้อน
แล้วก็มีเหงื่อออกได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอดใจรออีกนิดนึง
เพราะหลังวันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไปเนี่ยนะคะช่วงปลายเดือนจะเริ่มหนาวแล้วค่ะ
อากาศเย็นลมเย็นก็จะเริ่มพัดมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกัน
ถ้าจะเที่ยวจะได้ไม่ต้องมีอากาศที่หนาวแล้วก็ฝนมากวนใจนะคะ
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ยังคงเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ระยะนี้ยังคงมีฝนตกนะคะทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโดยเฉพาะบริเวณแถบจังหวัดตอนล่างคือตั้งแต่สงขลาลงไปเนี่ย
คลื่นจะสูงหน่อยนะคะสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมฆบางส่วนหมอกในตอนเช้า
อากาศถือว่าสบายสบายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดแนวนี้อาจจะต้องเปิดแอร์หรือว่าพกพัดลมมือถือเอาไว้
ทำให้คลายร้อนกันได้ด้วยค่ะส่วนใครเตรียมที่จะไปท่องเที่ยว
อย่างไรก็ตามขับรถให้ปลอดภัยและตรวจสอบสภาพอากาศกันทุกวันแบบนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ดิฉันเตรียมตัวไปเที่ยวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ